คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ถ้าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงขอบอกว่า
ขอเตือนผู้หญิงที่ต้องไปตรวจภายในแล้วต้องให้คุณหมอผู้ชายเนี่ย
เป็นคนตรวจเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาไปใช้บริการคลินิกแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครสวรรค์และขณะที่มีการตรวจภายใน
เหมือนคุณหมอพยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศพยายามที่จะข่มขืน

ส่วนถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องจริงเนี่ย
คนที่เป็นหมอสูตินารีแพทย์แล้วต้องไปตรวจภายในผู้หญิงเนี่ย
คุณต้องระวังให้ดีนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเกิดกรณีแบบนี้
ถูกกล่าวหาแบบนี้นะคะมองเป็นสองมุมแบบนี้

เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงนะคะ
มีหญิงสาวรายหนึ่งถูกหมอข่มขืนขณะตรวจภายใน
และคุณหมอพยายามเจรจาเรื่องให้จบ
โดยมีการบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้สามแสนบาท
และบอกเธอว่าให้ไปถอนแจ้งความด้วย
สุดท้ายแล้วเมื่อวานหมอคนที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยนะคะ
เดินทางไปมอบตัวที่สพเมืองนครสวรรค์

แล้วก็มีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ย้อนเหตุการณ์สั้นแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงที่ไปกล่าวหาคุณหมอเนี่ย
เธอบอกว่าเธอไปใช้บริการที่คลินิกแห่งหนึ่ง
นครสวรรค์วันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาคือครั้งแรก
เล่าแบบนี้บอกว่าคุณหมอพยายามที่จะประชิดตัว
และรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมาถูที่อวัยวะเพศใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งในช่วงที่มีการตรวจเนี่ย

ขอปิดไฟเพราะว่าจะต้องมีการอุณตราสาว
อุณตราสาวมันต้องใช้จอจอมันค่อนข้างมืดไง

อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าต้องเป็นแบบนั้นจริง
ฉันเคยตรวจภายในแต่ถ้าเกิดว่าจะตรวจภายในลักษณะแบบนี้

ต้องอยู่ระยะประชิดเราเลยนะไม่ใช่อยู่ไกลด้วยนะคะ
แล้ววันที่เธอไปใช้บริการมีพยาบาลไหมคะ?
ตรวจสอบเบื้องต้นว่าคือเธอบอกว่าไม่มีนะ
นี่ไงนี่คือคำถามไง ลำพัง
ครั้งที่สองเธอไปใช้บริการอีกครั้งคลินิกเดิม

บอกว่ารู้สึกเหมือนว่ามีลมมาเป่าที่อวัยวะเพศ

และระบุว่าจะใส่หมอบอกว่าจะใส่เครื่องมือในช่องคลอด

และที่สุดรู้สึกเหมือนว่ามีนิ้วสอดสายไปถูวนไปวนมา

พร้อมทั้งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเข้าไปที่อวัยวะเพศของเธอ

และเธอก็ถูกจูบที่บริเวณลำคอแบบนี้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นสองวันด้วยกัน
ซึ่งเธอก็เป็นโรคเกี่ยวกับผู้หญิงนี่แหละ
ก็เลยจะต้องไปหาหมอสองครั้งครั้งแรกเนี่ยตะหิดตะหิดแล้วแหละ

เพราะว่ามีการเป่าลมที่คอแต่ว่าเธอลุกออกมาได้แต่ครั้งที่สองมันค่อนข้างชัด
อ่าทีนี้มาดูเรื่องของการดำเนินคดีกันหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทบุญเชิดจันมณีรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์บอกว่า
ตอนนี้คดีอยู่ระหว่างกระบวนการสอบสวน
ซึ่งยังไม่มีผู้เสียหายคนอื่นมาแจ้งความเพิ่มเติมนอกจากผู้หญิงคนนี้
อย่างไรก็ตามแต่ว่ารองภูมิกับบอกว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหาย
เคยถูกกระทำลักษณะแบบนี้ก็มาแจ้งความได้นะคะ
ที่สพเมืองนครสวรรค์มาแจ้งความได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ถือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
เป็นภัยต่อสังคมนะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่คลินิกที่ตกเป็นข่าววันนี้ค่ะ
ปรากฏว่าไปตรวจสอบคลินิกแห่งนี้ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
ที่สำคัญนักข่าวของเราไปถามชาวบ้านในระแวกนั้น

ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ยังคงเชื่อในความบริสุทธิ์ของคุณหมอว่า
ไม่ได้กระทำตามที่ตกเป็นข่าว
ทีนี้มาถามแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะคะ
ก็คือนายแพทย์อดีศรวัฒนศักดิ์
คุณหมอบอกว่าตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์

มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
คู่ไปกับการดำเนินคดีของตำรวจ
หากพบว่ามีมูลความผิดจริง
ก็จะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยต่อไป
พร้อมกันนี้นะคะจะเข้าไปตรวจสอบคลินิก
ดังกล่าวว่ามีการเปิดให้บริการ ถูกต้องหรือเปล่า
เป็นคลินิกเถื่อนหรือเปล่าได้มาตรฐานหรือเปล่าด้วย

ที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงต้นพฤติกรรมของคุณหมอ
ผู้สื่อข่าวไปถามแพทย์ค่ะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการรักษาผู้มีบุตรยากแล้วก็เป็นคุณหมอผ่าตัด
ผ่านกล้องทางนริเวชโรงพยาบาลพญาไทยสองเนี่ยนะคะ
ก็คือนายแพทย์ปัญญาศักดิ์สง่าวง
คุณหมอปัญญาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ข้อสงสัยที่เรื่องของอุปกรณ์การตรวจภายในที่มีลักษณะเป็นแท่ง
ที่ต้องสวมใส่ถุงยางอนามัยเวลาตรวจ
อันนี้เนี่ยจริงหรือเปล่าเนี่ยนะนี่นะ
คุณหมอบอกว่ายืนยันว่าเป็นความจริง
อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการอันตราซาวน์ภายในช่องคลอด

ตรวจมะรงมะเร็งภายในมะเร็งปากมดลูก

แล้วก็สวมใส่ถุงยางอนามัยเข้าไปใช่ไหมคะ
แล้วใช้ไอ้แท่งยาวอันนี้

มันมีกล้องแล้วเวลาสอดใส่เข้าไป

เปล่ามันมีเนื้องอกมันมีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า
ส่วนการใช้ถุงยางอนามัยใส่กับนิ้ว
แล้วก็สอดเข้าไปอันนี้ก็ทำจริงนะคะ
คุณหมอทำจริงแล้วคุณหมอจะวนจริง
ดูว่ามันมีติ่งเนื้อชิ้นเนื้อหรือเปล่า

คือโดยรวมทั้งหมดดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริง

แต่ทีนี้จะต้องไปดูพฤติกรรมย่อยลงไปอีก

ต้องไปดูบริบทแวดล้อมภายนอก

ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณจะใช้นิ้ว
ตรวจอวัยวะภายในวนดูแล้วปิดไฟ

ของเราปากบนลูกมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า

แต่ถ้าบอกว่ามีอาการอันตราซาวน์

แต่ทั้งหมดทั้งมวลการตรวจภายในของผู้หญิง
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราไปใช้บริการคลินิกหรือโรงพยาบาล
ต้องมีพยาบาลผู้เชี่ยวชาญอยู่กับคุณหมอด้วยเท่านั้น
ห้องตรวจภายในเนี่ยนอกจากจะเป็นห้องกว้างๆแล้วเนี่ย

ตรงนี้แหละพยาบาลต้องเข้ามาอยู่กับเราในผ้าม่านนั้นนะ

ซึ่งเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลพญาไทยสองนายแพทย์ปัญญา
ก็ให้ข้อมูลลักษณะเดียวกันกับที่ที่ฉันบอกไป

คุณหมอมีพฤติการเข้าข่ายว่าจะล่วงละเมิดทางเพศ

ฟังเสียงคุณหมอปัญญากันหน่อยนะคะ
เท่าที่มีประสบการณ์มายังไม่เคยเจอนะครับ

ในการที่จะทำให้คนไข้มีความรู้สึกทางเพศ

ซึ่งจริงแล้วเท่าที่เท่าที่เคยผ่านการศึกษามาเรียนมา

การที่เราตรวจด้วยความเบามือนุ่มนวล
ใช้เครื่องอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับคนไข้
น่าจะเป็นวิธีการที่ป้องกันความเจ็บปวดได้ได้ดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะขอขยายความที่คุณหมอปัญญาพูดนิดนึงนะคะ
คือมีการกล่าวอ้างว่าคุณหมอคนที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ย
ใช้อวัยวะเพศชายปลอมสวมใส่ถุงยางอนามัย

ทีนี้ถามว่าคุณหมอลักษณะแบบนี้

ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตจริง
กราบขอประทานโทษเดี๋ยวหาว่าเราทะลึ่งนะ
คือบอกว่ามีการสวมใส่อวัยวะเพศชายปลอมเข้าไป
เพื่อกระตุ้นทำให้เกิดอารมณ์

มันมีน้ำหล่อลื่นมันง่ายต่อการตรวจ
คุณหมอกล่าวอ้างแบบนี้คุณหมอที่นครสวรรค์นะ

ในการที่จะตรวจด้วยอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างที่จะเอาเข้าไปเนี่ย
คุณหมอปัญญาท่านนี้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลพญาไทสอง
บอกว่าวิธีนี้ผมไม่เคยเห็นนะ

มันไม่มีนะมันมีสารหล่อลื่นมันมีเจล

โดยเฉพาะเลยนะคะและที่สำคัญ
ผู้หญิงคนที่เธอกล่าวอ้างว่าเธอตกเป็นเหยื่อเนี่ย
บอกว่าคุณหมอไปอะไรนะซอกหู
เป่าลมใส่ซอกหูใส่ซอกคอ
เพื่อให้เกิดอารมณ์อันนี้ก็ไม่มีจริงค่ะ

อย่างที่บอกไปมองเป็นสองมุมนะคะ
ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถือว่าเป็นภัยกับผู้หญิงอย่างยิ่ง

คุณหมอคุณหมอที่เป็นผู้ชายเป็นสุตินารีแพทย์เนี่ย

มองเป็นสองมุมนะ คุณหมอก็ต้องระวังตัวเอง